รอยยิ้มกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากคลิปของทางบ้านสนุกสนานขนาดไหนไปติดตามครับ
น่ารักจริงๆแต่ก็ต้องยกมือสาธุก่อนนะ เพราะว่าเขาเป็นระดับอาจารย์นะน้องใบตอง เออไม่ใช่อาจารย์ตายแต่ไม่ชื่อ อาจารย์กุ้ย หรือเจ้าแป๊กกุ้ย สาธุค่ะ อาจารย์ต่าย ชื่อว่า อาจารย์แปะก๊วย จันก๊วยจันก๊วย เออ เป็นกระต่ายอายุห้าปีแล้วนะ

เชื่อกระต่ายตัวนี้ห้าปีครับ
คือเป็นของแฟนข่าวรายการของเราคุณจุธารัฐอมรพินโยเขาเลี้ยงเอาไว้เธอบอกว่าเธอสอนให้อย่างดี
แล้วทุกวันนี้เจ้ากระต่ายตัวนี้ดังมากในโลกโซเชียลเขาบอกว่างวดหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาแป๊ะก๊วยก็เพิ่งให้โชค
เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะให้โชคกับแป๊ะก๊วยบ้างในการแจกเสื้อไปเลย
รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยตัวนี้นะคะแปะก๊วยเอาไปใส่เองหรือจะให้แม่ใส่พ่อใส่ก็ได้
ยังไงก็ขอให้แปะก๊วยเนี่ยนำเรื่องราวดีน่ารักแบบนี้มาฝากกันนะคะ